ช่วงตลอดตลา
มาจ้าตลอดตลาดมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดพร้อมกันเลย

วันนี้นะคะหมูเนื้อแดงยังคงที่อยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ขึ้นมาเป็นเก้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัมแล้วนะ
เนื้อแดงวัวนะคะสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ขึ้นมาอยู่ที่ สี่จุดห้า บาทต่อฟองนะคะ

ผักกัดขาวนะคะสิบสามบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยยังราคาสูงอยู่เลยนะหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็พริกจินดาแดงนะคะเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า